ที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปเราตามความคืบหน้าให้ค่ะ
ผู้เสียหายเนี่ยเป็นร้อยรายเลยนะคะ
มูลค่าความเสียหายเป็นหลักร้อยล้านบาทเลยนะคะ
คือที่สพรัฐนบุรีผู้เสียหายเป็นร้อยร้อยราย
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่อ้างตัวเป็นยี่ปั๊ว
บอกว่ามาสิมาลงทุนซื้อลอตเตอรี่ราคาถูก
คนก็ไปร่วมลงทุนกันเพื่อที่จะเอานำลอตเตอรี่ไปขาย
แต่ปรากฏว่าจ่ายเงินไปแล้วไม่ได้ลอตเตอรี่
เนี่ยค่ะเขาก็เลยไปรวมตัวกันแจ้งความ
จับได้สองรายนะคะจับได้ที่ลบบุรี
แล้วก็นำตัวมาที่สพรัฐนบุรีนะคะ
คือนายทศพรจิตแม้นอายุ

ข้อหาช่อกงประชาชนนะคะ
ตำรวจกองบังคับการปราบรามจับได้เมื่อวาน
ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอโคกสำรงจังหวัดรบบุรี
ตำรวจสพรัฐนบุรีก็รับตัวไปที่โรงพัก

ระหว่างที่รอตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
ออกมาจากห้องขังเพื่อมาสอบปากคำค่ะ
ผู้เสียหายเขาไปรอกันโอ้โหใจจดใจจ่อ

มีญาติของผู้ต้องหาเดินทางไปติดตามการดำเนินคดี
เพราะว่าญาติของผู้ต้องหาก็ถูกหลอกให้ร่วมลงทุนซื้อลอตเตอรี่ด้วย
นี่ค่ะผู้เสียหายบอกแบบนี้นะคะ
พอรู้ว่าผู้ต้องหาสองคนถูกจับดีใจมากที่ตำรวจจับได้

ขบวนการนี้ไม่ได้มีแค่สองคนนี้นะคะ

ผู้เสียหายเลยบอกว่าขอบคุณตำรวจนะ
ประเด็นตอนนี้คือนอกจากจับคนร้ายได้แล้วเนี่ย

แต่ละรายที่ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยเมื่อวานนี้ค่ะ

เสียหายเป็นแบบต่อคนนะเป็นหลักสิบล้านนะ

เพราะบางคนเขาบอกว่าเขาไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อมาลงทุน
บางคนโอ้โหนี่คือผู้เสียหายนะคะ

เอาเงินมาลงทุนกับเนี่ยคนร้ายขบวนการแก๊งนี้
พี่น้องไหมค่ะพี่น้องมาลงน้ำก็เดือดร้อนแห้งนี่นี่ยกกระย่างคนนี่เด้อนี่หมูขายของนะ

มันเงินหลายคนเขามาฝากเขาไปซื้อจั่งซี้

มาเบิดทุกอย่างเลยชวนพี่น้องพี่น้องเขาไปกู้หนี้ยืมสินมาต่อ เนี่ยเขาก็แจ้งจับหนูก็มาขอบันทึกประจำวันกับตำรวจเพื่อไปยืนยันกับทางพุ่นว่าหนูบ่ได้เป็นคนโกง
ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับญาติของผู้ต้องหานะคะ
เป็นน้าเขยของนายยุทธนาหนึ่งในผู้ต้องหาค่ะ
ชื่อว่านายประสิทธิ์อายุสี่สิบแปดปี
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนที่หลานชายจะถูกจับ

บอกว่าอยากจะมอบตัวไปรับหน่อย

ญาติก็ไปหานะคะเพราะกลัวว่าจะเกิดอันตราย
แล้วก็แจ้งตำรวจให้ไปรับตัวออกมา
นายยุทธนากับนายทศพรสนิทกันมากอ่า

นายยุทธนาบอกกับญาติที่ร่วมลงทุนว่า
ก่อนจะไปเป็นทหารจะเอาเงินลงทุนคืนให้หมดเลยนะ
ทีเนี่ยต้องไปประจำการตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ
แต่กลายเป็นว่ามาถูกจับซะก่อน
เข้ามอบตัวเขาเลย มาหา แชทมาหาน้าลุงเขา แล้วเขาก็ ต่อโอกาสไว้เขาโดดออกหน้า
ต่างแล้วไปหลบอยู่ใน ไร่ป่ามัน รอให้ ลุงเขาไป
รับ มอบตัว เขาอยากมอบตัว
ด้วยความที่ผู้เสียหายเยอะนะคะ
เป็นร้อยคนเขาก็จะมีคนที่คอยประสานงาน

สิบเอ็ด บอกว่าดีใจแทนผู้เสียหายนะ
ที่สามารถจับคนร้ายได้นะคะ
วันนี้เนี่ยก็จะมีการออกเงินลงขันกัน
เป็นเงินรางวัลนำจับให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ

มีเงินรางวัลนำจับให้กับผู้ต้องหาด้วย

พูดไปแล้วไม่คืนคำค่ะ
มีรางวัลนำจับมีให้จริงนะคะ
หลังจากนี้ก็ต้องหารือกันกับกลุ่มผู้เสียหายทั้งหมด

เงินที่ลงทุนไปแล้วไม่ได้คืนเนี่ย

ทีมข่าวก็ไปตรวจสอบบ้าน
ที่กลุ่มนายทศพรหนึ่งในผู้ต้องหา
เช่าแล้วก็เปิดเป็นสำนักงานส่งมอบลอตเตอรี่ค่ะ

ใช่ให้ดูเหมือนว่าเออทำได้ธุรกิจจริงจังอะไรอย่างนี้
คือสองคนนี้ใช้วิธีก็คือหลอกลวงชาวบ้านเขา

เอาเงินมาก็ไม่ได้ลอตเตอรี่
หรือไม่ก็คือหลอกว่าแค่เอาเงินมาลงทุน

นอกจากได้โคต้าลอตเตอรี่แล้วขายให้ด้วย